นี่แหละ อันนี้คืออีกหนึ่งอย่างที่อยากพูดให้ทุกคนฟัง
ทุกคนจะคิดว่าเอามันอยู่แต่จริงคือไม่
คุณเอามันไม่อยู่ตั้งแต่คุณเริ่มใช้มันแล้ว

ทำไมอยู่ดีแบบเฮ้ยแอลกอฮอลก็ไม่ได้แล้วว่ะ
ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วว่ะต้องไปแล้ว
ก็ถ้าจะบอกว่ามันคือความรักก็น่าจะด้วย

สวยงามแบบแบบที่ซีรีส์เป็น
มันทำให้เราอะมองมองกระจกตรงนั้นแล้วรู้สึกว่าโอเค จะเลือกรักเธอแบบเนี้ยซีวีจะจะลองดู
แล้วพอทำแบบนั้นมาก็ทำมาเรื่อยๆ จนเฮ้ยเราได้เจอ body positive กับตัวเอง ตอนสมัยเลิกยา อืม Sounds Good Podcast เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟัง สวัสดีค่ะ เจอกับมิ้นท์รพัฒน์ใน Sounds Good Podcast เพราะเสียงข้าง
ต้องใช้หัวใจฟัง วันนี้อยู่กับศิลปินที่มากความสามารถมิ้นชื่นชมเขาเป็นการส่วนตัวมากๆนะคะ
เพราะว่าร้องเพลงเพราะเมื่อกี้ข้างหลังแอบชื่นชมกันไปแล้วนะคะ
ขอต้อนรับคุณซิลวี่ภาวิดาค่ะ

ดีใจมากที่ได้เจอวันนี้นะคะ ติดตามผลงานมานานมาก
แล้วก็เรียกว่าเคยฝึกร้องเพลงซิวี่แล้วรู้สึกว่าอุ้ยร้องยากมากเลยน้องเก่งมากนะคะ
ตอนนี้ได้มีอัลบั้มเต็มแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ เรามีส่วนร่วมอะไรบ้าง อัลบั้มออกมาเมื่อไหร่ ลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ค่ะ
เอ่ออัลบั้มหนูจำเดือนไม่ได้อะเดือนน่าจะ
เดือนอะไรวะ วะ
แล้วก็ปล่อยออกมาก็จะเป็นการรวมเพลงที่ปล่อยออกไปแล้วด้วย แล้วก็เป็นเพลงใหม่ด้วย
ซึ่งทุกเพลงเนี่ยซิลมีส่วนร่วมหมดเลย
ค่ะ ว่าแบบเอ้ยเราอยากได้เพลงแบบไหนพูดเรื่องอะไร อืม แล้วสื่ออะไรบ้าง
และทุกๆเพลงในซิงเกิลที่ออกมาในอัลบั้มชุดเนี้ยเป็นตัวเราหมดเลยไหม
ซึ่งว่าเป็นตัวเราหมด เพราะว่าด้วยเนี่ยด้วยความที่แบบเวลาถ้าสมมติเราจะทำขึ้นมา
แบบทุกครั้งเวลาเวลาทำเพลงอะค่ะ มันคือการที่เราเข้าไปในในห้องกับโปรดิวเซอร์
แล้วก็ถ้ามูธมันเป็นยังไงเราก็แต่งออกมาเป็นแบบนั้น
อย่างพวกแบบเพลงเร็วก็เป็นช่วงแรก ๆ ที่เรากำลังจะเริ่มทำเพลง
มูดเราตอนนั้นเราก็คือแบบมีไฟอะมันแบบพร้อมอะ
เราแบบเราอั้นอั้นอั้นมาเราอยากอื้ออย่างเงี้ย
แล้วพอหลังๆมาก็เริ่มมีเพลงช้ามากขึ้น เพราะว่าเราก็รู้สึกอยากให้มันแบบ

แสดงว่าเราก็ได้แบบทบทวนเรื่องราวในชีวิตที่อยากเล่า
มาในอัลบั้มชุดนี้แล้วก็ออกมาเป็นตัวเราทั้งหมด ใช่

อันนี้อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันความเป็นมายังไง
เพราะว่าฟังแล้วเนื้อเนื้อหามันแปลกประหลาดมาก
ลองลองเล่าคร่าวๆก่อนว่าพูดถึงอะไร
เป็นเพลงที่ชอบมากแต่ยังไม่เคยได้พูดที่ไหน
แล้วก็ยังไม่เคยได้แบบทำคอนเทนต์จริงจัง
เพราะว่ามันเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มแล้วก็ไม่ได้แบบโปรโมทเยอะเท่าไหร่

ที่เวลาสมมุติเรานอนอยู่แล้วเราแบบขยับตัวไม่ได้

เหมือนผีอำอืมถ้าถ้าเป็นเป็นภาษาไทยก็ผีอำอะไรอย่างงี้
เราเป็นอย่างเงี้ยมาแบบตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงที่แบบเราเขาเรียกว่า
ที่เป็นบ่อยนะคะ แต่ถามว่าก่อนหน้านั้นเคยแบบผีอำมาก่อนไหม
ก็เคยแต่ว่านานๆทีจนช่วงหลังๆมาตอน ตอนเราเริ่มใช้ชีวิตที่แบบ
ทีนี้เวลาเป็นมันก็มันก็จะแบบรู้สึกเหมือนบางทีเราเรามองตัวเองหลับ
หรือว่าบางทีเรารู้สึกเรานอนอยู่แล้วเราขยับตัวไม่ได้
เราแล้วเราแล้วพอเราพยายามจะฝืนอะพยายามจะฝืนแล้วทีนี้ มันยิ่งเหนื่อยอะค่ะพี่

เคยเป็นค่ะ ก็คือ คืออาการเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนเราอะรู้ตัวทั้งหมด เออ

อยากจะแค่กัดฟันก็กัดไม่ได้ คือพี่เนี่ยสมมติถ้ามีอาการคล้ายๆผีอำเนี่ย ใช่ใช่
สิ่งที่พี่จะทำคือพยายามกัดฟันให้ตัวเองสะดุ้งออกมาจากเวิ้งนั้นให้ได้
แต่ตอนหลังพี่ยอมแพ้แล้วซิวี่พี่ใช้วิธีสวดมนต์

ใช่ทั้งที่รู้ว่ามันไม่ใช่ผีนะแต่สวดบนไว้ก่อน
ใช่ใช่เหมือนของของพี่กัดฟันของหนูอะเป็นกรี๊ด
อ๋อพยายามจะกรี๊ดออกมา ให้ได้ พยายามจะกรี๊ดออกมาใช่พยายามจะแบบ อย่างเงี้ยแล้วเหมือนเราเรารู้ตัวเลยว่าเรากำลังแบบอื้ออื้ออย่างเงี้ยแต่ข้างนอกเราไม่รู้นะข้างนอกเราอาจจะหลับอยู่อย่างงี้ก็ได้แต่ความรู้สึกเราอะมันเหมือนแบบ แบบมันต้านอะมันแบบเอ้ยฉันจะออกมาจากตรงนี้เพราะว่ารู้สึกทรมานมากอะไรเงี้ยค่ะเนี่ยไอประเด็นเนี้ยเราเล่าให้โปรดิวเซอร์ฟังแล้วเรารู้สึกแบบ อืม อืม
กฤษอีก ค่ะ มันแบบค่อนข้างส่วนตัวมากเลยอะแล้วแล้ว เออ ก็อธิบายให้เขาฟังแล้ว แล้วมันก็เลยได้ดึง ด้านมืดหรือความ dark ต่าง ๆ ที่อยู่ในจิตใจเราอะไรเงี้ย อืม
ว่ามันอาจจะเป็นเพราะเราเคยเจอเรื่องร้ายๆมา แล้วนี่คือแบบเราฝังใจเปล่าวะ
แล้วมันเลยมันเลยไปไปหลอนเราในช่วงเวลาที่เรานอนหลับ
ซิลแก้ปัญหาคนละอย่างกับพี่เลยนะ พี่คือพอผีอำปุ๊บทำอะไรก่อนรู้ไหม
ไปซื้อหมอนใหม่ ไม่ได้มีการตกตะกอนทางอารมณ์อะไรทั้งสิ้น
อันนี้เป็นเน้นวิทยาศาสตร์ ใช่ไหมคะ อันนี้คือ โอ้โหอาการผีอำทำให้หนูได้เข้าใจตัวเอง
ส่วนฉันก็คืออาการผีอำทำให้ฉันต้องจ่ายเงินซื้อหมอนใหม่
ซีวี่เคยพูดให้สัมภาษณ์มา ว่าเราเคยผ่านช่วงชีวิตอย่างที่บอกว่าช่วง dark dark ของเราเนี่ย
คือเรียกว่าเราเคยผ่านการติดยาเลิกยาติดแอลกอฮอล์เลิกแอลกอฮอล์อะไรแบบเนี้ย
พี่อยากรู้มากว่าในช่วงเวลานั้นไม่ใช่ช่วงเวลานั้นเฉพาะของเรานะ
อยากจะถามเผื่ออยากรู้จริงๆว่า อะไรที่ทำให้เราไป ต้องใช้สิ่งนั้น
ความรู้สึกอะไรของเราตอนนั้นที่มันไม่มีที่พึ่งเหรอ?
หรือมันสับสนหรือมันอะไรที่ทำให้เราต้อง พึ่งพิงสิ่งนั้น
คือซิลว่าณวันนั้นที่ซิลที่ซิลเป็นอย่างนั้นอะ
ซิลไม่รู้ว่าซิลต้องการอะไรหรือกำลังมองหาอะไรอยู่
แต่วันนี้ที่เราออกมาถอยออกมาแล้วเราย้อนกลับไปดูอะ
เราซิลคิดว่าตัวซิลเองเนี่ย หลักๆ คือไม่มีความสุข
แล้วก็ไม่มีที่พึ่งด้วยแบบ
ความอายุด้วยแบบเรา

เอ่อลองลอง
แล้วเหมือนซิลเริ่มชีวิตเร็วมั้ง

ตอนอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยซิลต้องเล่าก่อนว่าซิลเป็นเด็กภูเก็ตเป็นเด็กต่างจังหวัด
แล้วก็เข้ามาในรายการประกวดใช่ไหมคะ ย้าย
ต้องย้ายมาอยู่กรุงเทพเพื่ออยากทำงาน อยากสานฝัน อยากอยากแบบเอ้ย เราอยากเป็นศิลปิน
ทีนี้เราอยู่กันแค่กับแม่สองคน พ่อซิลเนี่ยเสียแล้ว
ก็ต้องเกิดการแบบคุยกับแม่ว่าทำไงดีเฮ้ยเราอยากมาสารฝันอยากมาอยู่กรุงเทพ
เพื่อที่จะทำให้ความฝันนี้เป็นจริงมันเข้ามาแล้วก็ต้องไอ้นี่ถึงเราจะไม่ชนะเราก็ต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ทะเลาะกับแม่ยิ่งใหญ่เลยเพราะว่าแม่ก็บอกว่าจะไม่อยู่ได้ไง
แม่ก็ต้องมีบ้านอยู่ที่ภูเก็ตแล้วบ้านที่ภูเก็ตทำยังไงดีนู่นนี่นั่น
สุดท้ายเราก็ดื้อจนเราแบบขออยู่ได้แม่ก็ต้องยอมเพราะว่าแบบความฝันลูกอะไร

ไม่ หนูมาคนเดียว
คือที่ไฟล์กันเนี่ยคือเราอยากแยกมาไล่ตามความฝัน
แม่ก็ต้องดูบ้านที่ภูเก็ต ใช่

ใช่แล้วจริงเขาอยากมาด้วยแต่เขาทำอะไรไม่ได้ไง
บ้านที่ภูเก็ตจะต้องทำยังไง ตอนนั้นก็ยังมีกิจการอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ก็เลยมาอยู่คนเดียวเลยสิบห้า
ตั้งแต่นั้นมาหนูเสียคนเลย
หนูแบบชอบอะชอบการพูดชัดเจน
หนูแบบโอ้โหแสงสีเสียงไม่เคยเห็นเว้ยแบบ
มันเสียคนเพราะอะไรซิวี่เธออยู่ภูเก็ตแสงสีเสียงเยอะแยะ
ใช่แต่แต่แต่ไม่คือนะวันนั้นเรายังมีแม่ไง
เรายังมีคนที่คอยแบบเฮ้ยเชฟเรา
ก็อาจจะดีกว่านี้ก็ได้แต่อันนี้เหมือนพอเราไม่มีใครเลยแล้วแม่ก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่บ้าง
เราก็กลายเป็นแบบชีวิตอิสระแล้วเราก็เก็บกฎมาตั้งแต่ภูเก็ตไม่ค่อยได้ทำอะไร
พอมาอยู่นี่เราก็เลยลองให้หมดอยากทำให้หมดอะไรอย่างนี้
นั่นเป็นสิ่งที่ซิลวี่บอกว่าจริงๆส่วนลึกแล้วอะพอมาวิเคราะห์ดูดี

เรื่องอะไรตอนนั้นสิบห้าเองอะไม่มีความสุขเรื่องอะไรอะ
ก็คือเราเราเข้ารายการประกวดใช่ไหมเราไม่ชนะเนอะ
แล้วก็หลังจากนั้นมาเราความฝันเรื่องการเป็นศิลปินเนี่ย

พอเข้ามาได้เนี่ยเราก็ไปเน้นงานละครเวทีเป็นหลัก
เป็นอองซอมโบเพื่อแบบฝึกวินัยตัวเองได้
ได้ทำสายงานที่อะว่ากันตามตรงก็ไม่ได้เป็นสายงานที่เราแบบ
รัก ใช่ ใช่ ไม่ได้สายตรง ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ตรงไม่ได้สาย ตรง เป็นสายอ้อม ขอให้ ได้ยังได้ ได้อยู่ใกล้ๆ วงการนั้น เพราะว่าอย่างหลาย
ขออธิบายก่อนค่ะอองซอมอธิบายให้ให้คนฟังเข้าใจว่าคือ
Ensemble ก็คือหมู่มวล ใช่ หมู่มวลนักแสดงหมู่มวลบนบน บนเวทีที่ไม่ได้เป็นตัว mainหมู่มวล นักแสดงหมู่มวลบนเวที
สมมุติเราไปดูละครเวทีก็จะมีตัวละครหลัก แล้วก็จะมีแบบตัวละครที่บางคนก็เรียกว่าตัวละครชาวบ้าน

ชาวบ้านที่แบบเปลี่ยนทุกฉากก็จะเป็นชาวบ้านเดิมๆแต่เปลี่ยนชุดไปเป็นคนละสถานการณ์อย่างนี้

อองซอมเราไปเป็นอองซอม ซึ่งไม่ใช่จริง ๆ ใจจริงคืออยากเป็นศิลปินเป็นนักร้อง ใช่ ใช่
แล้วก็เออเราอยากอยากเป็นมากกว่านี้ อยากได้มากกว่านี้ แล้วก็ไม่มีไม่มีหนทางทีนี้ความสุขเดียวที่เราพอได้เราลองไปลองกินเหล้าลองอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันมีความสุขอะ
มันเป็นทางออกในการระบายความเครียดที่เราไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้ป่ะ?

ค่ะหลีกหนีหลีกหนีความรู้สึกที่เรารู้สึกอยู่จริง ๆ เพราะว่าพอ พอได้ลองรู้สึกหน่อย เอ้ยมึงกินเหล้าเปล่า หาย

มันหายเพราะว่าในช่วงเวลานั้นมันมันฮาเหรอหรือไม่ ไม่

แล้วก็ เราก็ยังสานฝันตัวเองไม่ได้สักที

เราเราก็ไปเจอคือ

ซิลได้ได้ลองหมดทุกอย่างพอ

แล้วก็ตอนแรกก็

แต่ความที่เราเป็นคนแบบอยากรู้อยากลองเหมือน
เราใช้ความบ้าเราไปผิดที่ตอนที่เราเด็ก
อันนี้เราไม่ได้พูดให้ทุกคนไปลองนะคะ นี่เราพูดจาก ประสบการณ์ของคนที่
เคยผ่านมาแล้วเคยเลิกมาแล้วอยากให้ที่เนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เราได้พูดคุยกันในเรื่องนี้ได้
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาคอมเมนต์หรืออะไรก็ตามนะคะอยากให้
ขอให้พอดแคสต์นี้ ให้ข้อคิดอะไรบางอย่างกับกับคนที่กำลังดูอยู่ว่าเราจะเราจะเลือกทางนี้จริงเหรอนะคะ
ก็ลองฟังจากประสบการณ์ของซิลวี่ดูแล้วกัน อะ ต่อ ค่ะ
พอเราไปเลือกทางนั้น อืม ชีวิต เป็นยังไงบ้าง อืม แล้วมัน ก็ เออ พ

วันแรก ๆ แน่นอนว่ามันรู้สึกมันหรือเหมือนที่เขาเรียกเรียกกันนะ high อะ มัน high ทุกอย่างมีความสุขไปหมดนู่นนี่นั่น แม้แต่วันที่เราแบบเรา down มันก็มันก็เราไม่รู้สึก อืม

เพราะว่าเราก็พอเราไม่ปล่อยให้ตัวเองดาวน์เลย

เราไปซื้อต่อ งั้นแปลว่าอ๋อนี่คือคำว่าสิ่งเสพติด

ซีวี่ตอนนั้นรับความจริงไหมคะว่าเราเครียด?
หนูไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัว

ซิลนี่แหละ อันนี้คืออีกหนึ่งอย่างที่อยากพูดให้ทุกคนฟัง
ทุกคนจะคิดว่าเอามันอยู่แต่จริงคือไม่
คุณเอามันไม่อยู่ตั้งแต่คุณเริ่มใช้มันแล้ว

ซิลเป็นหนึ่งในคนที่รู้สึกว่า
ใช้มันอยู่เว้ย กูเอาอยู่ดิ เพราะว่านี่คือแบบรู้ตัวกำลังทำอะไรอยู่ แต่จริงๆคือแบบไม่ใช่อะ สิ่งที่พูดออกมาอย่างนั้นคือแบบ

ซึ่งในช่วงระยะเวลาที่ใช้สิ่งตรงนี้
เราก็ไม่สามารถทำตามจุดมุ่งหมายเราได้อยู่ดี

อีกหนึ่งอย่างเลยคือที่ซิลบอกว่าซิลไม่มีความสุขด้วย
อันนี้ลืมข้อนี้ลืมไม่ได้เลยลืมพูด
คือเรื่องเราต้องพยายาม

เราพยายามอย่างมากที่จะผอมที่จะขาวที่จะสวย

ใช่แต่ว่าลืมพูดไปเฉยว่า

ที่เรารู้สึกว่าทำไมเราเป็นตัวของเราเองแล้วมันไม่ได้

ซิวี่คิดว่าตัวเองร้องเพลงดีใช่ไหม ค่ะ

คิดว่าเราเฮ้ยเคยเปรียบเทียบไหมว่า

เพราะไม่งั้นซิลไม่เศร้าขนาดนั้นหรอกจริงโถ

แล้วพอคิดปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นเหมือนเรา

เฮ้ยทำไมทำไมฉันร้องดีขนาดนี้
ทำไมคนที่ร้อง

เราเคยคิดอะไรแบบนี้หรือเปล่า?

ณวันวันแรกเราเรารู้สึกว่า

เป็นคนเชื่อว่าความสามารถจะนำพาเราไปสู่

เข้ามาเจอวงการ

กลับกลายเป็นว่าเขาต้องการอย่างอื่น

มันองค์ประกอบโดยรวมมันมีเยอะมากกว่านั้น

เหมือนเราไม่มีตรงนั้น

แล้วก็พยายาม

หนึ่งในสาเหตุที่เข้าไป

ใช่ค่ะ แล้วพอพอเราพอเราเสพไปเนี่ย อันนี้คือมันมันเป็นวิธีที่ผิดนะคะทุกคนแต่แค่
ถ้าพูดจากประสบการณ์ตรงคือมันพอเสพปุ๊บมันไม่กินข้าว
ไม่ทำอะไรเลยเสพเสร็จก็นอน ดีด ใช่ ไม่นอนค่ะดีด ใช่ แต่ว่าคือทำได้หลายอย่าง แต่แค่แบบ มันเหมือนไม่มีสติอะค่ะ
คือทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยแต่ก็ไม่ไม่มีสติแล้วก็ไม่กินไม่นอน
ตอนนั้นเราก็สู้แล้วเราก็รู้สึกเราเอาตรงนั้นมาเป็นแบบข้อดีของมัน

วันนั้นเราคิดว่าเราสวย เพราะว่าเราอยากผอม
วันนี้ถ้าหนูกลับไปดูหนูรู้สึกหนูเหมือนผี
เอาจริงๆหนูยังยังมีรูปภาพอยู่เลยอะเวลากลับไปดูแล้วรู้สึกแบบ
เชี่ยตอนนั้นหนักนะกูหนัก มากนะอะไรเงี้ย อืม อ่า
พอเรามาติดมาถึงสักช่วงหนึ่งแล้วอะจุดไหนที่ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้แล้วว่ะต้องเลิกละ
จุดที่ซิลก้าวร้าวแล้วค่ะ แบบ
คือซิลซิลเป็นคน เป็นคนแบบเป็นจริง ๆ แล้วเป็นคนแบบเฮฮาแล้วก็แบบ
เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนชิวๆคนนึงแต่พอแบบเหมือน

ชีวิตมันเปลี่ยนไปจากแบบเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอะ
แล้วก็แม่จับได้ แม่ย้ายขึ้นมา เพื่อแบบมาดูซิลูกเป็นไงมั่ง
แม่จับได้นี่คือยังไงอะ
คือแม่หนูจะไปไปมาอยู่แล้วที่ภูเก็ตใช่ไหมคะ
แบบภูเก็ตกรุงเทพภูเก็ตกรุงเทพแล้วเหมือนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขามา
คือซิลอะเบลอถึงขั้นว่าซิลแบบ
แม่อยู่ในห้องแต่เราก็ยังทำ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

คือแม่อยู่ในบ้านเดียวกันนี่แหละเราก็ยังทำ

แล้วแม่ก็เลยรู้สึกว่าลูกกูแปลกไปแล้วลูกเปลี่ยนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตั้งแต่นั้นมาพอเริ่มเป็นอย่างนั้นมา
ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้แบบซิลเริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบ
เริ่มโดนด่าเริ่มเริ่มแบบบอกว่าไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย

จากแม่ใช่ค่ะแล้วก็กลายเป็นว่าเราก็ยิ่งตะเลิศเลย
แต่อันนี้คือข้ามขั้นนิดนึงคือพอกลับมา
สิ่งที่ทำให้ซิลแบบกลับมาแบบกลับมารู้สึก อยากจะต้องต้องเปลี่ยนแล้วแหละหรืออะไรเงี้ย
คือเพราะว่าแม่เราไม่ดุเราอีกแล้ว
เหมือนเขาปล่อย โอ้เราเราหนักจนเขาปล่อยแล้ว ใช่
ใช่ เขาปล่อยแล้วเขาก็ เขาแค่อยู่ข้างๆอย่างเดียวแล้วอะ
โมเมนต์นั้นเลยซิลซิลนี่แหละ มันเหมือนคิดอะไรได้ในในหัว
เหมือนแบบอยู่มันก็แวบขึ้นมาว่าแบบทำทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วตั้งแต่นั้นมามันก็ค่อยๆค่อยๆพยายามที่จะพอเหอะ
ไม่ชอบตัวเองแล้วทำไมทำไมปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนี้
ทำไมปล่อยให้เรา เราเคยเราเคยเป็นคนน่ารักไม่ใช่หรอ
เราเคยเป็นคนมีความสุขเราเคยเป็นคนรักครอบครัว
เราเคยเป็นคนรักรักเราเคยเป็นมนุษย์ที่ดีอะ

ทำไมวันนี้เราทำร้ายความรู้สึกเขา
คือเราเคยคิดว่าเราทำแบบนี้มันไม่ส่งผลให้ใครหลายคนหรอก
เพราะมันก็ส่งผลแค่เรา สุขภาพ เสียก็เราคน อารมณ์แบบ เฮ้ยชีวิ

ใช่ใช่แต่จริงคือไม่มันส่งผลให้กับทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัว ส่งผลให้กับงาน ส่งผลให้กับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย

พอเราคิดได้แล้วว่าเราจะต้องเลิกแล้ว ค่ะ
มันใช้เวลายาวนานมากไหมหรือมันต้องต่อสู้กับความรู้สึกในหัวใจยังไงบ้าง
เหมือนซิลใช้เวลานานอยู่เหมือนกันที่จะรู้สึกว่าที่จะที่จะเชื่อว่าตัวเองติดอะนะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็จะรู้สึกแค่ว่าเล่นเล่น

ใช่แล้วก็สักพักก็พอยอมรับว่าตัวเองติดนี่แหละต้องเลิกอะไรอย่างนี้
ก็ใช้เวลานานเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เลิกกันง่าย
มันมีเรื่องของแบบสารเคมีในสมองที่มันเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้ด้วย
แล้วก็ วันแรกที่อยากเลิกไม่ใช่วันที่เลิกได้เลย มันคือวันแรก

ใช่ใช่วันที่คิดได้แล้วหลังจากนั้น อะกลับไปเล่นอีกแหละ
วันที่เลิกได้สักจากที่ทำทุกวันสองวันทีห้าวันที จนเป็นเดือนวันเดือนหนึ่งทีนึงอะไรเงี้ยค่ะมัน

ความคิดของเราเวลาที่เราอยากเลิกแล้ว แล้วเรากลับไปใช้อีก
เรามีความคิดให้กำลังใจตัวเองหรือบิ้วตัวเองไหม?
เหมือนคนอยากแบบลดความลดน้ำหนักแต่เห็นขนมอย่างเงี้ยแล้วเออ

มีความคิดอะไรที่บอกตัวเองไหม?

ซิลว่ามันสั่งสมความรู้สึกผิดให้ตัวเองไม่กลับไปเล่นอีกรอบ
คือซิลจำได้แม่นเลยว่าวันวันล่าสุดที่เล่นไปแล้ว มันรู้สึกผิดจนล้นจริงๆอะค่ะ
แบบร้อยเปอร์เซ็นต์คือเล่นไปแล้วไม่สนุกแล้วจริง
แบบเล่นปุ๊บรู้สึกผิดอย่างเดียวเลย

ตอนนี้เล่นเมื่อไหร่รู้สึกแย่

แล้วก็ต้องไปโกหกแม่โกหกทุกคนแล้วก็แบบโกหกตัวเองทำร้ายตัวเองกลับไปแบบทำทำไมอะไรอย่างเงี้ย
กลายเป็นว่ายิ่งสะสมความรู้สึกผิด จนมันผิด ไม่ไม่อยากทุกแบบสมมติหลังจากวันนั้นเสร็จแล้ววันถัดมารู้สึกแบบคิดถึงอยากกลับไปเล่นก็จะเอาความรู้สึกนั้นนะว่าแบบ มันรู้สึกผิดมากเลยนะ
จะกลับไปรู้สึกแบบนั้นจริงๆหรออะไร
ใช่ และสิ่งนั้นแหละทำให้ทำให้ซิลค่อยๆเลิกมาได้ ซิลจะบอกว่า ไม่ว่าจะกับอะไรก็ตามอย่างวันนี้ที่เลิกเหล้าได้ใช่ไหมคะ มันเหมือนจะยากนะ แต่ว่ามันเหมือนแค่เป็นเรื่องที่ต้องไปคุยกับสมองตัวเอง แล้วก็หาหาให้เจอเฉยๆว่าทำไมฉันจะเลิก ฉันทำแล้วมันมีอะไรดีบ้าง ถ้ายังทำอยู่ข้อเสียคืออะไรบ้าง แล้วพอมันมันเจอแล้วว่ามันเป็นประ
มาณไหนอะมันแค่คลิกเดียวแล้วก็จะ ทำต่อไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย อืม ที่เขาบอกเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนมุมมองต่อสิ่งสิ่งนั้นก็ คือสามารถที่จะโหส่งผลให้เราเลิกสิ่งที่เราติดได้เลย ค่ะ

คนรอบข้างอย่างคุณแม่อย่างนี้ค่ะมีส่วนช่วยเราบ้างไหมคะในเรื่องการเลิกสิ่งนี้
ช่วยช่วยได้หมดช่วยช่วยได้ทุกอย่าง
ใช่คุณแม่ เพราะว่า เออซิลจะบอกว่าถ้าซิลเลิกได้เพราะว่าเขาอยู่ข้างๆเลยจริงๆอะวันที่ซิลจำได้เลยว่ามันมีหลายครั้งมากที่แบบซิลถึงขั้นหันไปบอกเขาว่าแบบ หนูอยากมากเลยแม่อะไรเงี้ยโอ้
แล้วสิ่งที่แม่ทำก็คือแบบไม่เป็นไรนะซิวี่อะไรเงี้ยแบบคอยอยู่ข้างๆ คือต้องบอกก่อนว่าแม่ซิวอะก่อนหน้านี้เป็นคนดุมาก
ดุมาก แล้วกลายเป็นว่าตอนเนี้ยเขาก็เขาก็เหมือนมีวิธีที่จะที่จะอยู่ข้างๆเราในแง่ว่าแบบ positive ขึ้นอะแบบเขาน่ารักขึ้นมากอะไรเงี้ย
แล้วเขาแบบคอยแบบคอยใจเย็นกับเราเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วสิ่งนี้แหละที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้รับความรัก
โหคุณแม่เขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองเหมือนกันมั้งเนี่ย พี่เดาเอา คุณแม่จากดุมากกลายเป็นแบบ ใช่
ใช่ใช่ใช่คือเขามันเออเราสัมผัสได้ว่าเราทั้งคู่ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมาก แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราทำเพื่อกันและกัน แล้วก็ช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ซึ่งแสดงว่าเราก็ผ่านมาได้ด้วยกำลังใจจากคุณแม่ที่อยู่ข้าง

เอ้ยไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวแม่ช่วยพาไปทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย

เวลาที่คนเราจะต้องเลิกสิ่งเสพติดเนี่ย มันจะต้องมีมีคนรอบข้างที่มาช่วยให้กำลังใจ
เฮ้ยแก เล่นทำไมไม่ต้องเล่น แกก็รู้อยู่มันไม่ดี
มันจะมีคนที่มาคอยบอกนู่นนี่กับเราเพราะหวังดี

จริง ๆ แล้วในในส่วนตอนนั้นที่เราเคยเป็นคนที่ใช้มาเนี่ย แบบไหนมัน work แบบไหนที่มันไม่ work อืม
โอ้ยตอบยากมาก
ตอบยากมากเพราะว่าซิลเชื่อว่า addict แต่ละคนไม่เหมือนกัน
แล้วก็วิธีของวิธีการรับมือของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อย่างของซิลเนี้ยด้วยความที่ซิลอาจจะโดนดุมาตลอดชีวิตใช่ป่ะ
พอซิลเจอความอ่อนโยน ซิลเปลี่ยน
พอซิลเจอกันที่แบบเขานั่งอยู่ข้างๆ แล้วเขาแบบไม่เป็นไรนะลูกซิลรู้สึกซิลแบบโอ้ยซิลยิ่งซิลยิ่งรู้สึกแบบเฮ้ยกูทำอะไรลงไป
เป็นขั้วตรงข้ามกับที่เราเคยเจอมา ใช่
เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะซิลไม่รู้เหมือนกันบางคนถ้าสมมติดุเขาเลยแล้วขู่เขาก็อาจจะดีซิลไม่ซิลไม่รู้อันนี้ซิลตอบแทนทุกคนไม่ได้
แต่ว่าแค่แบบถ้าใน part ของซิลซิลรู้สึกว่าการที่นั่งข้างๆ แล้วก็ให้กำลังใจ work

ตอนที่ตัดสินใจเลิกแอลกอฮอล์ ก็ ก็มีส่วนมาจากความรักใช่ไหม ค่ะ

ค่ะ จริง ๆ แอลกอฮอล์นี่เป็นไม้สุดท้ายของซิลนะ

คือคือพอแบบเอ้ยแอลกอฮอล์นี่อยู่ยืนยงมา

ใช่เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเรา normalize มัน มันไม่ผิดกฎหมายนี่

ใช่ แล้วก็เมาเป็นเรื่องปกติ เมาแล้วอ้วกเป็นเรื่องขำ ๆเมาแล้วภาพตัดขำ เราเราก็รู้สึก เพื่อนเราก็รู้สึก แล้วก็เพื่อนเราทุกคนก็รู้สึกแบบนั้น เออ เออ

แล้วทำไมเราถึงได้รู้มารู้ได้ไงว่าเราติด
เราไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราเอาอยู่เหรอ?
ไม่รู้สึกค่ะอันนี้ อัน

อันนี้รู้สึกเลยว่าตัวเองอะ มีแปลกๆตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว

ใช่ฉันรู้สึกว่าฉันแปลกๆตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่แค่ยังยังไม่ได้เข้าไป

วิเคราะห์วิเคราะห์ขนาดนั้น เพราะว่าอย่างที่บอกทุกคนทำเหมือนกันหมดอะ
เราก็เลยไม่รู้สึกว่าเราแปลกขนาดนั้น
ก็เลยเพราะว่าเพื่อนเราทุกคนที่ไปกินเหล้ากันด้วยกันก็คือเมาเหมือนเรากันหมดเลย

เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แปลกอะไรอะไรเงี้ย
แต่แค่รู้สึกว่าทำไมเวลากินแล้วหยุดไม่ได้วะอะไรเงี้ยอันนี้คิดมาตลอดใช่ อืม
จนเริ่ม เริ่มทำแล้วมีปัญหา เหมือนกัน คล้ายๆกับตอนตอนตอนยาค่ะ
ที่แบบ ปัญหาคืออะไร ในบอกนี้

ปัญหาก็คือคือเรื่องความความก้าวร้าวของตัวเองเหมือนกัน แบบพอเมาแล้วเริ่ม เริ่มเมาแล้วกร่าง
เริ่มแบบเอาอารมณ์ข้างในจิตใจออกมาพูดออกมาแบบ
วายร้องไห้ หาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ไม่กินไม่ได้แล้วเลิกแล้ว เออแต่ว่าใช่ค่ะ เออเลิกแล้ว

แล้วก็ เอ่อจริง ๆ แล้วไม้สุดท้ายเนี่ย รู้สึกมามาเจอ
ทำไมอยากเลิกเอางี้ก่อนทำไมอยู่ดีแบบเฮ้ยแอลกอฮอล์ก็ไม่ได้แล้วว่ะ
ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วว่ะต้องไปละ
ก็ถ้าจะบอกว่ามันคือความรักก็น่าจะด้วย

เพราะว่าเรารู้สึกเราอยากโตแล้วด้วย
แล้วก็เราอยู่กับเขามาเขาก็ไม่ใช่สายปาร์ตี้ขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะเขาพูดหรือเปล่าว่าอยากให้เราเลิกหรืออยู่ดีคิดเอง
เขาไม่ได้พูดแต่ทุกครั้งกลายเป็นว่าแบบ
เหมือนพอเราไปดื่มหรืออะไรมาเราจะชอบเป็นอีกคนนึง

มันเลยมันเลยไม่ได้เป็นแค่กับเขานะ

แบบเวลา เวลาเวลาเมาเนี่ยเป็น

ก็เลยรู้สึกว่าพอเหอะแล้วมันประจวบเหมาะกับการที่เราเราเริ่ม
เริ่มเขาเรียกว่าอะไรอะชีวิตเริ่มเข้าที่

เราก็รู้สึกว่าเราใช้ชีวิตแบบนี้ไปอีกเรื่อยๆมันจะดีเหรอวะอะไรเงี้ย

หนาวจริงๆค่ะอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าตอนนี้หนาวมาก

ก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่เอาแล้วแบบพอพอเถอะเงินก็เสีย
แล้วก็ชื่อเสียงจะเสียอีกหลังจากนี้

หนูไม่เคยคิดจริงตอนที่หนูกินเหล้าอยู่

ไม่งั้นถ้าหนูคิดนะ หนูเชื่อว่าหนูไม่เล่น
หนูไม่กินเหมือนทุกวันนี้
เหมือนเราเราคิดถึงคนอื่นมากขึ้น

ก็เลยถึงบอกว่าเรื่องความรักด้วย

ว่าเราอยากมีรักดีเราอยากมีชีวิตดี
มีความสัมพันธ์ดีกับเขากับแม่

ก็กับตัวเองด้วย เอาจริง อืม อืม

หลังจากที่เรามีสติลองลองมีสติดูอะไรอย่างเงี้ย

เฮ้ยนี่เราทำผิดกับคนรอบข้างนะผิดกับตัวเองนี่นะ

เราก็เลิกได้ทั้งสองอย่างเลย

เล่ามานี่คือดูแบบผ่านอะไรมาโชคโชน

ที่ว่าที่แบบ
เจอ ไม่เจอทางที่มันแบบดีกว่านี้
แต่ว่ามันคือเรื่องที่ต้องเจอจริง
เพราะว่าถ้าไม่เป็นวันนั้นซิลเชื่อว่าซิลมาใจแตกวันนี้แน่นอน
ริงๆ เพราะว่าความเรามันคนซ่าไงเรามันแบบอยากรู้อยาก ลอง เว้ยอะไร เรามันคน ซ่า
มันก็เลยแบบเฮ้ยงั้นเสียตอนนั้นดีแล้วเพราะว่าเรายังเด็ก
แบบเอ้าวันนี้ที่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราเลือกได้แล้วแล้วถ้าเราเลือกที่จะใช้ชีวิตดีๆโอเคมันถูกแล้ว
ซิลพี่ถามหน่อย ที่เราบอกว่าเราเริ่มใช้สิ่งเหล่านี้เพราะเราเครียดในใจแล้วไม่รู้ตัว
พอถึงวันนี้ไอ้ความเครียดเหล่านั้นมันยังมีอยู่ไหมหรือมันหายไปเราจัดการได้ ด้วยวิธีอื่นไหม
ถ้าเราไม่ต้องพึ่งพิงสิ่งนี้
ซิลจะบอกว่ามันยังอยู่ ตัวซิลเองยังอยู่เหมือนเดิมเด๊ะแต่แค่วันแรกเลยนะเอา
แล้วเราก็มีแวบหนึ่งที่คิดว่าแบบเราจะกลับไปไปเล่น เพราะว่าแบบเฮ้ยวันนี้อยากหน้าสู้
ต้องสู้กำลังจะถ่ายงานหรืออะไรเงี้ยแต่สุดท้าย เนี่ย แม่เราคอย
มันทำให้เราอะมองมองกระจกตรงนั้นแล้วรู้สึกว่าโอเค จะเลือกรักเธอแบบเนี้ยซีวีจะจะลองดู
ตอนสมัยเลิกยาสมัยเลิกเหล้าเนี่ย ได้เจอว่า เชี่ยเราเป็นคนคิดมากมาก
เราเป็นคนคิดมากเกือบทุกเรื่องเลยแบบเรื่องปมชีวิตหรืออะไร มันก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละแบบ
หน้าขนาดนี้ก็ยังอยู่ ขณะนี้ก็ยังอยู่แต่แค่เราจัดการมันได้เก่งมาก
ในวันที่พอเรารู้ว่าเฮ้ยเรากำลังจะกลับไปรู้สึกแย่กับตัวเอง
รู้สึกทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราจัดการตัวเองเพราะว่าเราไม่มีที่พึ่งอื่นแหละ
เราเหลือแต่สมองกับสติเราเท่านั้น แล้วก็เหลือแต่ปัญญา
แสดงว่าที่ ที่ซิวี่ไปไปแวะมาไปแวะใช้มาเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรกับความเครียดเลย พูดแล้วเขิน
ไม่ได้ช่วยค่ะมันยังอยู่ตรงนั้นแหละแต่แค่แบบเราเนี่ยมันมันเป็นความสุขจอมปลอมอะสิว่า อา
แล้วณวันนี้ที่เราต้องใช้ตรงนี้แก้ปัญหาไปเรื่อยไอ้ตรงนั้นต่างหากที่ทำให้เราเราดีขึ้นในทุกๆวัน

ใช่ใช่เราเราใช้อันนี้แก้ปัญหา แล้วเราก็พอเราแก้ปัญหามันได้เนี่ย มันทำให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้น
กลายเป็นว่า ตอนที่เรา รู้ป่ะคะวันวันแรก ๆ เลยนะที่ซิลที่ซิลแบบเลิกเหล้าออกมาซิล
ความรู้สึกที่ซิลเจอซิลไม่เคยรู้สึกภูมิใจเลยในแต่ละวัน
รู้สึกแต่ว่าสงสาร สงสารตัวเองจังทำไมถึงเป็นแอลกอฮอลิก
ทำไมถึงกินเหล้าเหมือนเพื่อนไม่ได้วะทำไมควบคุมตัวเองไม่ได้วะ
อิจฉาเพื่อนเวลาเพื่อนได้กินเหล้าทั้งที่แบบ กูก็กินได้เว้ย
กูควบคุมได้อย่างจริงคือแบบที่ผ่านมาไม่เคยควบคุมได้เลยอะไรเงี้ย
จนประมาณสักสี่ห้าเดือนนะคะถึงค่อยแบบมองว่ามันคือความภาคภูมิใจ
ว่าแบบเฮ้ยกูทำได้กูภูมิใจเว้ย

ภูมิใจภูมิใจเรื่อยตรงที่ว่าเฮ้ยไม่เห็นต้องไปพึ่งอะไรเลย
แบบเมื่อก่อนจะรู้สึกว่าพอแบบเครียดปุ๊บสักหนึ่งแก้ว
เพื่อที่จะแบบให้คลายซิหรืออะไรอย่างนี้

พอได้ใช้แบบได้ใช้กล้ามได้ใช้แบบนู่นนี่นั่นมันเหมือนแบบ

ใช่ ใช่ ใช่ใช่มันปลดปล่อยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย เก็บ หาย
ค่ะ ก็เลยแบบ เหมือนที่คนชอบออกกำลังกายชอบไปวิ่งแล้วบอกว่าติดการวิ่งอะไรอย่างงี้ประมาณนี้
คือก็ไม่ได้เคร่งเครียดขนาดนั้นแต่แค่แบบ
วิธีที่จับต้องได้อะนะ
แบบที่เห็นได้ชัดที่สุดคือเนี่ยแหละออกกำลังกาย

เริ่มใช้วิธีแก้ปัญหาถูกจุดคือการเปลี่ยนทัศนคติ
หรือใช้การวิเคราะห์วิจัยอะไรในสมองเราแก้ปัญหาต่างๆโดย
แล้วอาชีพเราดีขึ้นไหมคะจุดมุ่งหมายในการเป็นนักร้องหรืออะไรอย่างนี้
จากเมื่อก่อนที่เป็นอองซอมมาที่บอกเต้นอยู่ข้างหลังเป็นชาวบ้าน
เลิกมาหมดปุ๊บไอ้ตรงนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ซิลรู้สึกว่ามันมันเปลี่ยนไปแน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนที่เริ่มเริ่มแบบเลิกเลิกยาแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นอะเห็นได้ชัดมากว่าเฮ้ยชีวิตเราดีขึ้นมากเลย
เราแบบเรารักตัวเองเป็น แล้วหลังจากนั้นมาเรื่อยๆ เรากลายเป็นว่าเรามุ่งหน้าไปที่เราอยากเป็นศิลปินใช่ไหม
จนพอเนี่ยเลิกเล่าเนี่ย ก็มีแต่ดีปีที่แล้วก็คือแบบเป็นปีที่โฟกัสกับการเลิกเหล้ามาก
แล้วก็ได้ทำงานหลายงานมากที่รู้สึกแบบได้ได้ไงวะอะไรเงี้ยเออแล้วมันก็ มันก็เหมือน อะอันอันนี้คือแบบ
เปรี้ยวมาก คือตอนนั้นอะไม่ไม่ได้คิด เปรี้ยวนี่คือเปรี้ยวปากเหรอคะหรือยังไง
รู้สึก แล้วก็
เราอยู่ที่ผับว่ะ เราอยู่ เพื่อนๆอยู่กันเต็มเลย
แล้วก็มีแต่คนกินเหล้าแน่เลยคืนนี้อะไรอย่างนี้
สิ่งที่ช่วยซิลได้คือซิลคุยกับเพื่อน
ซึ่งหนึ่งในนั้นเพื่อนคนนี้เนี่ยเขาเป็น

มันเหมือนเราแค่ต้องมีเพื่อนที่เข้าใจเราอะ

เธอห้ามกินเธออยากกินนะ

ปรากฏเราก็รู้สึกแฮปปี้กับประสบการณ์นั้นมาก

อืม แล้ววันนี้

ซิลไม่มีความคิดแบบนั้นแหละ

มากทำยังไงดีให้เราโค่น เอ็กซ์ แอล ได้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มีแต่เปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยไม่มีแหละ
เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเรารักตัวเองและแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เราจะยืนหยัดในการเป็นตัวของตัวเองและเป็นต่อไป

แค่หนึ่งอย่างที่ที่แกนแกนเราตรงเนี้ยมั่นคงมาก
มันก็เลยไม่ค่อยหวั่นไหวเท่าไหร่
จะมาหวั่นไหวกับการประสาทแดกกับตัวเอง
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยังต้องแก้ต่อไป
กลายเป็นแบบเออแข่งขันกับตัวเองทำให้ดีขึ้น ใช่ใช่
ซึ่งก็ดีนะคะ ไหนๆก็แวะมาที่ เอ็กซ์ แอล แล้ว
เป็นเพลงที่แบบโหเหมือนเหมือนโลกใหม่ของซิลวี่เลยอะ
เป็นเปิดตัวอันยิ่งใหญ่อันใหม่เลย
สักไว้เลย เพราะว่ารู้สึกว่า ตอนนั้น
ตอนที่ศักดิ์ไม่รู้ด้วยนะว่ามันจะปังหรือมันจะอะไรอย่างนี้
แต่เรารู้สึกว่าเราได้ทำสิ่งที่แบบ มันว่ะ
แล้วก็แบบเป็นตัวของตัวเองโคตร
แล้วก็ mood มันดีมากวันนั้นแบบแดนเซอร์แต่ละคนก็คือเพื่อนที่เราชอบ
แล้วเขาเป็นเขาเป็น เอ็กซ์ แอล เหมือนกัน แล้วเขาภูมิใจในตัวเองเหมือนกัน

เอ็กซ์ แอล Channel Series ใช่ไหมคะ

ทีนี้ตอนที่ออกมาเนี่ย ตอนที่ถ่ายเนี่ย เราก็แค่รู้สึกว่ามันว้าว มันพลังงานมันได้ว่ะใช่ไหม
รู้สึกตั้งแต่วันนั้นเลยใช่ไหม แล้วพอมัน on air มาปุ๊บ แล้วมันปังขึ้นมาเป็นกระแสขึ้นมาเนี่ย ใช่

ไม่ถ่าย กลัว รู้สึกกลัวแล้วก็วางตัวไม่ถูกไม่รู้ต้องรู้สึกอะไร จริงๆแบบรู้สึกแบบ

ตกใจมาก เพราะว่าไม่ไม่ได้คิดเลย ไม่ได้ไม่ได้ฝันไม่ได้หวังไม่ได้อะไรเลยทำด้วยความสนุกล้วนๆ แล้วก็มีโอกาสก็ทำ
แล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจมากอะค่ะ
แต่หลังจากนั้นมาเริ่มแบบเริ่มเครียด เพราะว่าทำไงดีมันดีมากเลยเอาอันก่อนหน้านั้น อันอัน เนี่ยมันมีเรื่องให้เครียดทุกวันแบบ

จะต้องต้องคอยแบบถามตอบถามตอบตัวเองในหัว ซิลก็ ใช่
บางทีก็เป็นอีกคนอีกคนที่ดูเป็นคนตลก
แล้วก็แบบเป็นอะไรวะเนี่ยเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย

แล้วหายลองลองเอาไปใช้ดู เลือด ได้

ใช้อยู่บ้างบางทีก็ได้ผลบางทีก็ไม่ได้ผลแต่ว่า

ที่เขาคอมเมนต์โอ้โหอ่านยาวมาก
โหเรารู้สึกอะไรบ้างไหมที่ได้รับคอมเมนต์

มันรู้สึกมีพลัง
มันเป็นพลังใจอย่างมหาศาล

Happy ที่ได้เป็นอะมันเป็นตัวเองเสร็จปุ๊บ

แนวคิดแบบใหม่พอดีที่แบบ

จะทำยังไงดีให้เราไม่ต้องวิ่งตาม

เราก็รู้สึกแบบดีใจที่

และสิ่งนั้นมันมันมันเพิ่มพลังใจ

ในความที่เป็นคน dark dark ของเราเนี่ย

ซิลให้ค่ากับงานมากอะ

ก็รู้สึกมีพลัง

แล้วก็ทุกครั้งที่ได้เจอแฟนคลับ
คอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยมันมันมีพลังใจ
มาก ๆ ที่ทำให้เรา

ทุกวันนี้ก็ยังมีความ

มีความ dark เหล่านั้นอยู่ไหมในค่ะ

ต้องไปใช้นู่นใช้นี่อย่างเงี้ย

คิดมากจุกจิกจุกจิกจุกจิก ใช่

พยายามรู้ตัวก่อนทุกครั้ง

ความรู้สึกแย่ ความรู้สึกดี ความรู้สึก

ซิลรับมาอย่างแบบ

แล้วก็จะกลับมาถามตัวเองตลอดเวลาว่า

ทุกครั้งในในในการมีความรู้สึก

เยอะเกินไป แบบซิล

มันอาจจะฝังอยู่ลึกๆภายในจิตใจ

ไม่ได้จริงไม่ไหวจริงเพราะเราเรารู้สึกว่า
ทำไมเรารู้สึกอย่างนี้แต่เราเอาตัวเองออกมา

ก็พบแพทย์เลย ไม่ไม่ซีเรียส

คือมันเป็นเราหาทางออกไม่ได้เรา
เราก็ไปหาทางออกในเวที่

ก่อนหน้านี้ตอนที่เราใช้อะไรมาเนี่ย

เป็นหลังมือนะ แต่ไอ้ part ของสีดำ
มันยังอยู่ในในเราเสมอ

จนซิลเคยพูดกับจิตแพทย์ครั้งหนึ่ง
แบบเหมือนแบบซิลทำแล้วซิลรู้สึกดีไม่พอสักที
ซิลแบบรู้สึกทำแล้วเหนื่อยจัง

แล้วเมื่อไหร่จะดีพอสักทีอะไรอย่างเงี้ย

เพื่อชดเชยสิ่งที่เคยทำไม่ดีหรอ

มีใครเห็นบ้างไหมหรืออะไรอย่างนี้
ปรากฏเขาจิตแพทย์

วันนี้เราทำดี เพราะฉะนั้นภูมิใจกับวันที่ทำดี

เราจะทำดีกลบสิ่งที่เรา

เราก็เอาปัจจุบันไปยุ่งกับอดีต
มันก็เลยยังมีความใช่

ทั้งที่จริงคือเฮ้ยเราเป็นคนใหม่แล้ว

ก็คือให้มันจบแค่นั้นไม่ต้องไป อืม

แล้ว part นั้นไม่ว่ายังไงมัน

แต่มันแค่เป็นเราเวอร์ชั่นเก่า

มีเสียงอะไรที่ซิวี่ชอบฟัง

มณ์เนี้ยมันต้องอันเนี้ยที่เป็นเสียง

บางวันก็จะรู้สึกอยากฟัง

หายไปอยู่ในโลกของตัวเองสักพักก็ฟังเพลง
ด้วยหูฟังดีๆ ก็จะได้ escape อีกนิดนึงนะคะ

อันนี้ประสบการณ์ตัวเอง อ่า

อยากจะฝากอะไรติดตามได้ช่องทางไหน
มีอะไรจะทำอะไรใหม่ว่ามาเลยค่ะ

ก็สามารถไปฟังกันได้ทุกเพลงเลยนะคะ
ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามกันดู

แล้วก็จะมีผลงานอะไรมาบ้างก็รอติดตามกันค่ะ

เพราะว่าหนูก็รู้สึกว่าหนูทำมาหมดแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรอยากให้กำลังใจทุกคนว่า
อย่าไปแบบยึดติดกับการที่แบบ

แล้วแบบลองลองให้มันแบบ

ณวันนี้ซิลก็ลองให้มันถูกวิธี
มาลองกับเรื่องดีก็สนุกดีค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐ plus ไทยรัฐออนไลน์

หรือถ้าอยากเห็นหน้าพวกเราก็

วันนี้มิ้นท์กับซีวี่ต้องลาไปก่อน
ขอบคุณซีวี่มากที่มาให้ประสบการณ์ที่ดี

ทุกคนต้องได้อะไรไปจากการฟังซีวีวันนี้แน่ๆเลยนะคะ

โปรดติดตามตอนต่อไป